จะเข้าอะไรเข้าอะไรก็สืบหาได้หมด
ข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคยรถแรงลาแต่ก็ยังรอข่าว
รักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า
จะเข้าอะไรเข้าอะไรก็สืบหา

เผยออกมาแล้ว ซ้อกำลังสงสัยว่าแวนดี้กำลังติด
ต่อใครบางคนที่น่าสงสัยอยู่ คนคนนั้นจะเป็นเจ้าลัทธิที่หลอกผู้หญิง

จัดการ ซอรู้ได้ไงว่ามันเป็นหมอเสน่ห์หลอกหญิงอะ

ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าผู้หญิงพวกนั้นน่าจะไม่ได้สติ
อาจจะโดนมอมยาเพราะเห็นพวกมันถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ด้วย
เซวาแอมพูโสมดำ รับสมัครตัวแทนวันนี้

ออกไปเฝ้าข้างนอก ครับ
ครับ

อีเจ้
เราเหลือเวลาแค่สิบนาที

หมอขอไปลงของก่อน

อะไรวะ เฮ้ยมันจะลีลาไปถึงไหนวะเนี่ย

เอาวะ

โอ้ สักหน่อยแล้วกันวะเผื่อได้เลขเด็ด
สองสี่ หูรวยแน่

แล้วด้วยซ้ำ

มานับถอยหลังกันเลยดีกว่า สิบ เฮ้ย เก้า โอ้ แปด เจ็ด หก ห้า ใส่
พวกเอง เฮ้ย หันหน้ามา บอกให้หันหน้ามา ใส่ร้องกัดลิ้นมึงกันนะ เอาลิ้นมาทางซ้าย เฮ็ดตาลีมึงกันนะ
เฮ้ยมัน
นักข่าวดีกว่า เฮ้ย พี่แทนดูนี่ ซอ เลิกเท่
แล้วก็ไปช่วยต่อกันก่อนไหม เออจริงด้วย มาต่อ โอเคปะเนี่ย

เวนดี้อะ ไม่รู้อะซอแต่

แต่พูดแบบนี้เสร็จแบบไม่ต้องห่วงเลยละค่ะ เฮ้ยงั้นรออะไรล่ะ

สีผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องกิน หนักๆเลย โอ้โห รอนักใช่ไหมรอนักเนี่ยมันต้องกินให้หนัก พอพอพอพอพอพอพอพอละพอแล้วสอพอ

นายหลงหมอเสน่ห์คนดัง หลอกทำพิธีเสริมเสน่ห์
แต่กลับวางยาเหยื่อเพื่อถ่ายคลิปลงเว็บโป๊ออนไลน์
และข่มขู่เรียกเงินเหยื่อแลกกับการไม่ให้ถูกนำคลิปไปเผยแพร่
ทำไมถึงตัดสินใจใช้ตัวเองเป็นเหยื่อไม่กลัวเหรอคะ
คือการที่เราเนี่ยเป็นใช้ตัวเองเนี่ยมัน

แวนดี้เองก็อยากจะลงลึกให้ถึงข่าวจริงๆอะค่ะ
และอีกอย่างคนพวกนี้เนี่ยถ้าจับไม่ได้คาหนังคาเขา

เพราะผู้หญิงส่วนมากไม่กล้าออกมาเปิดเผย แล้วสังคมส่วนใหญ่อะยังไงก็โทษเหยื่อ บ้างก็หาว่าโง่บ้าง บ้างก็หาว่าอยากมี
จนตัวสั่นบ้าง ทำไมไม่ลองย้อนกลับไปดูล่ะคะ ว่าการที่เขาไปหาคนที่ดูมีศีลธรรมแบบนี้
มันคือการที่เขาอยากให้จิตใจของเขาเนี่ยดีขึ้น
แต่ทำไมเอาความศรัทธาและความเชื่อของเขามาเป็นการทำมาหากิน
เวนดี้ว่ามันสมควรแล้วเหรอคะที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะได้รับ

เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแบบนี้ไม่กลัวเหรอครับ ถ้าจะเกิดเรื่องไม่ดี
วันดี้ไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะยังไงถ้าเราอยากพิสูจน์ความจริงอะไรขึ้นมาเนี่ย

มีบางคนบอกว่าคุณแวนดี้เนี่ยหิวแสงอะค่ะ
ไม่เป็นไร มันก็ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆอะค่ะ
หรืออยากจะเป็นเกรียนคีย์บอร์ดที่นั่งอยู่หลังจอ วันๆไม่ทำอะไรเลย
ก็เอาแต่ด่าคนนู้นทีด่าทอคนนี้ทีหรือด้อยค่าคนนั้นที
วันนี้ว่าออกมาทำอะไรหาแสงแบบนี้เองก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะคะ
มีอะไรอยากจะบอกกับคุณผู้ชมไหมคะ วันนี้อยากจะบอกผู้หญิงเราค่ะ คือผู้หญิงเราเนี่ยมีเสน่ห์เหมือนกันทุกคน ไม่จำเป็นต้องพึ่งพิธีกรรม
อะไรเลย ถ้าคนเขาจะรักเขาก็รักค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาเสน่ห์ มันมีความสุขเหรอคะ ที่ได้แต่ตัวเขามาแต่ไม่ได้หัวใจ เราต้องมั่นใจในตัวเองค่ะ ถ้าเขาไม่รักเรา เราแค่กลับมารักตัวเอง ก็แค่นั้นเองค่ะ สนับสนุนโดยดื่มแลค
ตะซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า
เซวาแอมพูโสมดำรับสมัคร
ตัวแทนวันนี้ นิสสันนาวาร่าแบล็ก
Edition แอบสะกดรอยตามแวนดี้ทำไมเหรอคะซอ คงไม่มีอะไรเลย
นดี้เอ้ยอยากจะรู้ไงว่าเธอไปทำเสน่ห์ไหนมาเข้าใจ
ไปทำมั่งไง ปรึกษาฉันก่อน
นะ เรามันทีมเดียวกัน ขอบคุณพี่เกิดมากเลยนะคะ ที่เป็นห่วงแวนดี้ จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร สนับสนุน

ทุกคน คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย Attack Easy หอมด้วย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ
ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
แหม เดี๋ยวนี้เขาดังใหญ่แล้วนะ
ถ้าดังไปมากกว่านี้ จะหนีพวกเราไปอยู่สำนักข่าวใหญ่ๆปะ
ถ้าสำนักข่าวใหญ่ๆมีอุดมการณ์ไม่เหมือนกับฉัน
ฉันก็ไม่ไป อุ้ย
อุดมการณ์แรงกล้ามากพี่สาวลดต่อจ้า
เกิดเรื่องแบบนี้ ทำไมไม่บอกฉัน ทำไม
สวัสดีค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ไม่มีใครคิดจะบอกฉันสักคำเลยไงวะ
วันดี้ก็ เห็นว่า พี่เกิดงานยุ่งนะคะเรื่องเล็กแค่นิดเดียวเอ

ได้รู้จักสำนักข่าวเราเยอะๆ Docs News สำนักข่าวอันดับหนึ่งแห่งสยามประเท ศ ต่อต่อต่อต่อ ต่อต่อไม่ใช่เวลานั่งก่อน เบาเบานั่งก่อนนั่งก่อน ไม่ใช่เวลา เวนดี้ ที่นี่เราทำงานเป็นทีม เธอจะฉายเดียวแบบนี้ไม่ได้ อีกอย่างเป็นผู้หญิงมันอันตรายเข้า
แต่ว่า วันนี้ก็มีน้องต่อคอยช่วยนะคะ
น้ำหน้าอย่างไอ้ต่อยน่าจะช่วยได้ อย่างน้อยมันต้องมีผู้ชายอกสาม

แต่ถึงซอจะแก่เนี่ยซอก็เตะปาบปาบจนไอหมอหลงสลบไปเลยนะคะ

ไม่สลบได้ไง ขาใหญ่กว่าโต๊ะบิลเลียดหน้าปากซอยอีกอะดูสิ
สงสัยจะได้เตะคนแถวนี้สัก
ไอ้ต่อปากมึงอะแขวนกางเกงได้สามตัวช่วยบังตีนซ้อยกูหน่อยวะ
ใจเย็นนะสอแป๊บหนึ่ง มีเรื่องสำคัญ ใจเย็นนะ
ตัวดีเลยเราอะ ไหนเล่ามาสิมันเกิดอะไรขึ้น
ฉันเห็นว่าเธอนี่ก็ไปเล่นของขลังให้หมอหลงกันเนี่ยใช่ปะ?
อ่า ไอเรื่องนั้น คือคือวันนี้ก็แค่ทดสอบดูว่า ของขลังพวกนั้นนะคะ มัน

แต่เรื่องราวทั้งหมดนะคะ มันก็เริ่มต้นที่
วันนั้นเวนดี้ไปกินผัดหมี่โคราชร้านเจ๊แป๋ว ตอนที่กำลังไถโทรศัพท์อยู่ ก็มีคนทักไอจีมา

หลังจากที่คุย กัน ก็เลยรู้ ว่าน้องเขาไปหาหมอหลง ให้ช่วยเรื่องแฟนที่ไปติดหญิง ก พี่แวนดี้ ช่วยหนู ด้วย
ก็เลยไปทำพิธีกับหมอหลงแล้วก็โดนแอบถ่าย

แป๊บนึงนะ
หมอหลง นี่ไง หมอหลงตำหนักหมอหลง เสริมเสน่ห์

โอ้ นี่มันหมอหลงตัวนี่

หมอหลงเนี่ยแกทั้งหล่อทั้งดี แล้วก็มีศีลธรรม โอ้ยดูดีไปหมด

แต่เจ๊แป๋วเขา confirm เลยนะว่าหมอตำหนักนั้นเขาเป็นคนดีอะเจ๊
แล้วถ้าไม่ดีอะ เฮ้ย

พวกนั้นก็คงสืบข่าวอื่นกันอยู่อะ

ดี เชื่อเจ้ เรื่องเล็กแค่นี้เอง

น้องเขาเล่าว่าไปทำพิธีกับหมอหลง

เว้นเสียแต่ว่าวันนั้นไม่มีใครในตำหนักเลย

น้ำมนต์กินซะ

ตื่นมาอีกทีพิธีก็เสร็จแล้ว
จากนั้นไม่กี่วันหนูก็ได้รับรูปค่ะ

ขู่หนูว่าถ้าหนูไม่โอนเงินให้

หนูไม่รู้ตัวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เวนดี้ก็เลยตัดสินใจจะเข้ามาดูลาดเลาก่อนว่ามันเป็นยังไง
วันนี้ก็เลยคิดว่าทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ได้เลย
เลยคิดว่าต้องมาหาความจริงดีที่สุด

มันก็เป็นอย่างที่แวนดี้เล่าเนี่ยแหละค่ะ

รู้ได้ยังไงว่าเวนดี้แอบไปทำพิธี

โอ้แอบสะกดรอยตามแวนดี้ทำไมเหรอคะซอ
ก็คือคงไม่มีอะไรแหละแวนดี้เอ้ย
คืออยากจะรู้ไงว่าเธอไปทำเสน่ห์ไหนมา

ไม่ต้องพึ่งทั้งคุณไสย

อุ้ย แรง แรงมากอยู่โอ้ โห

พอดีว่าพวกเราเห็นว่าพี่กับต่อเนี่ยทำตัวลับๆล่อๆอะไรกันอยู่สองคน

ที่ตามไปเนี่ย ก็เพราะได้ยินมาว่า
เธอสองคนน่ะจะจัดชุดใหญ่
เอาละเอาละ ในเมื่อเรื่องมันจบไปได้ด้วยดีนะ
แต่ว่าคราวหน้าคราวหลัง จะทำอะไรอะ

ขอบคุณพี่เกิดมากเลยนะคะที่เป็นห่วงแวนดี้
วันนี้ซาบซึ้งใจจริงๆ
ทำงานต่อไป นะ
มีลาบหมู ตับหวานคอหมูย่างแล้วก็ตำปลาแดกครับ
แล้วก็มีข้าวเหนียวข้าวปุ้น
มื้อนี้บ่มีซอยจุไอ้พงเราบ่มา

คุณเวนดี้ครับ ขอถ่ายรูปนำได้บ่ครับ

อยู่ดีมาขอเขาถ่ายรูปเนี่ยนะ เอากับคุณเวนดี้เพิ่นดังแล้วเนาะตอนเนี้ยเนาะ อืมข่อย

ดังตายนะ

เดี๋ยวค่อยสิไปอัดรูปแล้วก็ไปติดกรอบ

เราไปถ่ายหน้าป้ายร้านด้วย เดี๋ยวให้น้องต่อถ่ายให้

สำนักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่ง

ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน คราบอาหารงานง่าย
ซักสบายด้วย แอทแทค Easy หอมด้วย ยาอมกำกิกเพียง
ขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
สกู๊ปอะไรอะ ไอ้พวกยาสลบยาเสียสาวอะไรพวกนี้แหละ เป็นไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไร
ค่ะ จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร
สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณตลอดไป
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เติมพลังให้รถของคุณเติมที่ปั๊มซัสโก Fill Your Day

ลาลาลาลาลาลาลา
ลาลาโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหน ก็
วันนี้เพื่อนนัตตี้อะ เพื่อนนัตตี้ เพื่อน เพื่อนจริงๆเหรอ ใช่เพื่อนเหรอ?
เหี่ยวฉันก็ต้องเข้านอนไวก่อนสี่ทุ่มผิวจะได้สวยงาม
เปล่งปลั่งเข้าใจปะ เอ้า มัน แล้ว
หนูนิด หนูนิดไปเที่ยวด้วยกันปะ
หนูนิด ฮะอะไรนะใครเรียก ใครใคร อ๋อ ต่อเองคือ
แค่อยากจะชวนว่าคืนนี้จะออกตี้อะไปด้วยกันไหม วิ
ไม่ไปหรอกต่อยังเขียนสกู๊ปไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวนะ สกู๊ปอะไรอะ ก็ไอ้พวกยาสลบยาเสียสาว
อะไรพวกนี้แหละคราวที่แล้วนะเห็นพี่เวนดี้
โดนไอ้หมอหลงวางยา น่ากลัวชะมัดเลยอะ อืม นี่
ต่อจะบอกว่า ดีเลยงั้นหนูนิดควรจะไปตี้กับต่อคืนนี้
ทำไมอะ ก็ ยาพวกเนี้ยพวกผู้ชายเนี่ยนะ
มันชอบเอาไปตกสาวๆเวลามันไปเที่ยว คือถ้าหนูนิดเนี่ย
ได้ออกไปเที่ยวบ้าง ต่อว่าหนูนิดน่าจะได้ไอเดียอะไรเพิ่มนะ
เอออืม ก็ดีเหมือนกันนะจะว่าไปหนูนิดก็ไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรพวกนี้เลยอะ
งั้นต้องไปนักข่าวอย่างพวกเราเนี่ยต้องมีประสบการณ์เยอะๆ
จะไปไหนกัน ก็ไปตี้ไง ไปตื่นที่ไหน
งั้นไปด้วย ฮะ

วันนี้จะมาไปเที่ยวไปผับไปบาร์

จริงด้วยเนาะ

ตื่นมาชมโลกมั่งเหอะแกอะ

ดูแดด โอ้

ร์ตี้ล่อฉันสักเกือบเช้าเลยอะ

ฉันน่ะอยากไปตบกระโหลกให้หมอหลงมากเลยรู้ไหม
ฉันเสียเงินให้มันไปตั้งหลายพันไม่ได้เลยสักงาน

ฉันก็คงจะไม่ได้งานอยู่ดีอะ
กว่าจะคิดได้เนี่ยเสียเงินไปกี่บาทแล้วจ๊ะ
จะว่าไปแล้วก็เสียดายเหมือนกันนะแก
ถ้าฉันเอาเงินที่ให้หมอหลงอะไปให้แม่อะยังจะดีสักกว่า

เออแก วันนี้แกมีงานปะ

ฉันขอไปด้วยได้ไหมอะ
แม่แกทำอาหารอร่อยอะฉันอยากกิน

ตอนที่แกกินอยู่นั่นน่ะแกยังไม่อิ่มอีกเหรอฮะ

นะนะนะนะนะ เออเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน

แม่ แกคะ

ไปใส่มาล่ะโอ้ย แล้วจ้า

นี่ของฝากลี่ซื้อมาฝาก

อีกอย่างลี่อะมีแม่ผู้เดียวเด้
ของส่ำนี่ลี่ซื้อให้ได้
อีกอย่างมันก็คุ้มกับการที่ได้กินอาหารฝีมือแม่
เนี่ยอีฝนมันจ่มอยากกินกับข้าวฝีมือแม่หลายหลาย
แม่เพิ่งจับกบมาจากนา เดี๋ยวจะเฮ็ดอ่อมกบให้กิน
นั่งเซาเมื่อยก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้

จ้า จ้า ห่อนๆเล
ย ตักให้แม่ก่อน กินหลายๆเด้อจ้าแม่
เอาส่วนนี้ของแกเอาไปทั้งตัวเลย
แต่แซ่บ
แม่ พอดีว่าลี่มีงานด่วนอะมื้อนี้คือสิบ่ได้นอนนำดอกเด้อจ้ะ
บ่เป็นหยัง ไปเฮ็ดงานโลด

ฉันด้วยจริงเหรอ กิน

เป็นไง สบายดีไหม

ไปที่โต๊ะปะไอ้จ๊อบรออยู่ที่โต๊ะละ
ได้ได้ได้ ตัวอยู่

หล่อเนอะ

เอ้า ก็คนสวยก็ต้องคู่กับคนหล่อเป็นธรรมดา
เนี่ยเป็นไงมัวแต่มองคนหล่อไม่มองทางหืม เดินระวังระวังหน่อยสิ
เต็มที่เลยเว้ยถิ่นกูนี่ไม่ต้องกลัว
ตอนนี้นะกูว่ามาหาอะไรเล่นสนุกสนุกกันดีกว่าว่ะ นี่ สาวๆใครอยากได้เงินเชิญทางนี้จ้า
ถ้าใครกินหมดขวดนี้นะ รับไปเลยสามพัน มีใครไหมฮะ?

อีกบ่โดนเฮาก็สิไถ่ ที่ได้แล้วเดะ แม่ สามพันนะ
เอาหน้าแกก็อย่ากินเยอะสิแกจะได้แบกฉันกลับบ้าน
นี่ เอาให้หมดนะจ๊ะสามพัน เดี๋ยวดิ
เหมือนจะหมดว่า หมดไหมหมดเว้ย

นี่สาวๆมาเริ่มเกมต่อไปกันเลยจ้า

ถ้าใครกินหมดก่อนนะ รับไปเลยอีกสามพัน
หนูเล่นค่ะหนูเล่นค่ะ หนูเล่น ค่ะ มามามามา มา ไปไปไปไป

คุณการโคตรเก่งเลยว่ะ เออ เฮ้ย มา

โอ้โห สามพันของฉัน น้องสุดยอดเลยว่ะ
โอ้ โอ้ทุกคนเต้นกันต่อตังค์ยังเหลืออีกเพียบโว้ย

เมื่อก่อนมันเคยเป็นกิ๊กกับพี่วินด้วยนะ

สมัยเนี้ยโลกเขาเปิดกว้างแล้ว

เออ แล้วทำไมต่อกับพี่วินถึงเลิกกันอะ
อืมก็พี่วินมันต้องไปแต่งงานกับคนที่ปาม้ามันหามาให้อะ

อย่างนี้ ผู้หญิงเขาไม่รู้เหรอว่าเป็น
ไม่รู้หรอกเพราะจริงๆพี่วินเขาเป็นผู้ชาย
แต่ที่เมื่อกี้แกไม่ต่อก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง
ที่เป็นความทรงจำดีๆแค่นั้นแหละ
โห ทั้งเศร้าทั้งซึ้ง
ถ้าเป็นบทละครนะ หนูนิดจะเขียนให้จบแบบ happy ending เลยนะต่อ

เอ้า อุ๊ยเดินดีๆ

โอ้ยแก ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวแกต้องฝึกให้เยอะกว่านี้นะเนี่ย

โอ๊ย

โอ้ย คออ่อนอีหลีวะ

นะ รออยู่นี่ อืมอืม
นะ อืม

ค่ะพี่เดี๋ยวไปเองค่ะ โอเค โอเค

ไป ยูโรเค้ก

ลา เติม

ดื่มด้วยกันหน่อยไหมครับ จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร สนับ

Hybrid Gen ใหม่ สไตล์เนี้ย

วันเนี้ยเฮ้ยชนแก้ว

หน่อยเดียวว่าเฮ้ย
เฮ้ยน้องทำอะไรอะ
ฮัลโหล อ่า ห้ามอยู
ห้องไหนเนี่ย เอ้าไม่ใช่

น้องเออกูผิด
โอเคโอเคโอเคเออห้องไหนนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่า

ไม่ต้องกลับมาที่นี่
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่

กันหน่อยไหมครับ

เหรอครับ คุณเป็นใครเหรอครับ?
ไม่ต้องรู้หรอกกลับโต๊ะไปเลย ทีหลัง

ไม่รู้จักเข้าใจไหม ที่แบบเนี้ย

เดี๋ยวก็โดนมอมยาหรอก บ่นบ่นบ่นบ่นบ่นบ่นบ่น รู้แล้วน่ะอย่า
ไม่ได้กินสักหน่อย

อยอะที่ เหนื่อย ไม่เหนื่อยได้ไงอะเต้น

เฮ้ย เป็นไรอะ ชน
ชนเร็ว เร็วเร็ว โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยร้อน

โอ๊ยโอ๊ย

ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มี เอาไง

ร้อนเลยนักหนาวเนี่ยฮะ ต้องตบเลยเนี่ย
ยา

ไม่ต้องกลับมาที่นี่

ทีหลังอย่าไปรับเครื่องดื่มจากคนที่ไม่รู้จักเข้าใจมั้ย
ที่แบบเนี้ยมึงไว้ใจไม่ได้

เฮ้ย ไงวะ เด็กเขาเต็มห้องยังจะออกไปล่าข้างนอกอีกเหรอวะเองอะ
ก็ในนี้ไม่เห็นมีใครน่าสนใจสักคน เมดูวะ นั่นไง แม่งไม่ยอมกูก็เลยจัดให้
จะไปไหน หนูไม่ได้ end up นะพี่ ปล่อย ก็กูเพิ่มตังค์ให้มึงแล้วไง

เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย

นี่พวกมึง

อะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ช็อกตายกันพอดีอะ

มันเพิ่งรวยแบบอู้ฟู่มาเมื่อไม่กี่ปีมานี้ หนูนิดตัดสินใจอย่างเด็ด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
พี่จะเดินวนเลยนักหนาเนี่ยฮะ ก็เป็นห่วงหนูนิดอะไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างเนี่ย
อะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร
อะไรไม่เคยรถแรงลาแต่ก็ยังรอข่าวรัก
ของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้
ใจหรือเปล่า

ข่าวอะไรก็สืบหาได้หมด

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย